ต่อกันที่ข่าวนี้ที่เราตามติดต่อเนื่องนะฮะ
การล่าตัวเสียแป้งนาโนตที่หลบหนีขึ้นไปอยู่เทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องของหมา
หมาที่เคยเป็นข่าวว่าหมาตัวนี้เห่า
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังขึ้นไปจะบุกรวบตัวเสียแป้ง
พอมันเห่าทำให้เสียแป้งรู้ตัว
เสียแป้งก็เลยยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีได้
ตอนหลังมีข่าวออกมาใหม่บอกว่าจริงหมาตัวนี้ไม่ได้เห่านะ
แต่เสียแป้งเป็นคนที่ระวังตัวอยู่แล้ว
ได้ยินเสียงสวบสาบเหมือนเจ้าหน้าที่เดิน

หลังจากนั้นไม่มีใครตอบเสียแป้งยิงก่อนเลย
แต่หมาตัวนี้เจ้าหน้าที่เจอมาแล้ว

เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่ที่ขึ้นเขาไปในป่าลึก
ถึงจุดที่ยิงปะทะกับเสียแป้งก่อนหน้านั้น
แล้วก็ได้สับเปลี่ยนกำลังเดินลงมาตรงพื้นลาบ
อ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างจำนวนสิบสามนาย
เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องอยู่กลางป่ามาแล้ว
เวรที่อยู่กลางป่าสามวันแล้ว

ไอ้ดำก็คือตามเรียกตามชื่อตามสีขนมันอะ
ใช่ฮะแล้วขาหลังมันพิการ
ขาด้วนตรงข้อเท้าข้างขวาลงมาด้วย

สรุปมีสองชื่อชื่อหมีหรือชื่อดาว

ขาหลังขวาขาด้วนนะฮะ

คือไอ้หมีเป็นสุนัขพันธ์ไทยที่พักอยู่กับเสียแป้ง
วันที่มีการยิงปะทะกับตำรวจ

เจ้าหมาตัวนี้มันก็มาอยู่กับตำรวจ
ค่ะแล้วเนี่ยหมีเนี่ยเป็นสุนัขพันธ์ไทยสีน้ำตาลดำคุณผู้ชม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่ใช่หมาของเสียแป้ง
และไม่ใช่หมาของลูกน้องเสียแป้งด้วยนะ

ซึ่งชาวบ้านจะมักจะพาเจ้าหมีกับหมาตัวอื่นขึ้นไปบนเขา
ไปหาไปไล่ล่าหมูป่าหาตัวนิ่มคุณ
แล้วสุดท้ายมันหายไปเพราะว่ามันไปติดกับดักสัตว์

ขามันที่พิการนั่นแหละเพราะไปติดกับดักสัตว

ก็เจ้าหมาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในช่วงแรกเลย
ที่บอกว่ามันเห่าจนทำให้เสียแป้งหนีไปได้นะครับ
ส่วนวันที่เจ็ดแล้วนะฮะที่เจ้าหน้าที่ทั้ง
ตำรวจภูทรภาคแปดตำรวจภูทรภาคเก้า
ตำรวจตระเวนชายแดนและชุดปฏิบัติการ
ได้ส่วนที่กำลังในการปิดล้อมไล่ล่า
เสียแป้งนาโนตนายชาวลิศทองด้วง

มีฝนตกแล้วก็มีน้ำหลากบนเทือกเขาบรรทัศน์เป็นระยะระยะ

ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติการติดตามจับกลุ่มเสียแป้ง
ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดมือปราบ
มีความชำนาญในการทำงานในป่าเขา
กว่าร้อยนายตรึงกำลังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
รอบรัศมีห้ากิโลเมตรห่างจากจุดปะทะนะครับ
แล้วก็ในพื้นราบฝ่ายปกครอง
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดหมู่บ้านรอบเชิงเขา

เน้นจุดทางแยกถนนสายต่าง
เพิ่มความเข้มในการตรวจค้นรถบรรทุกทุกคัน

ก็ตรวจสอบทั้งฝั่งตรังฝั่งพัทธลุง

ทั้งนี้หลังจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ตรวจยึดสิ่งของของเสียแป้ง
เพิงพักพิงบนเทือกเขาบรรทัศน์

ทำให้ตำรวจขยายผลการตรวจค้นจับกลุ่มญาติของเสียแป้งเพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดตำรวจสอบสวนกลางเข้าตรวจค้นบ้านของอดีตสจ.
เขตอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงคนสนิทของเสียแป้งนะครับ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมหลักฐาน

อีกทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ญาติด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูกี่ชั่วโมงแล้วนะฮะ
กี่วันแล้วนะฮะในการไล่ล่าเสียแป้ง

ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมตีหนึ่งที่หนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนกรณีของนายนกแล้วก็นายพริก
สมุนคนสนิทของเสียแป้งที่ยังหลบหนี

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าได้แยกกันหลบหนี
ซึ่งตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่การไล่ล่าตัวเสียแป้งเอง
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเสียแป้งยังคงอยู่ในเทือกเขาบรรทัศน
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเสียแป้งลงจากเขามาแล้วหรือเปล่า
ลงจากเขามาอยู่พื้นราบแล้วหรือเปล่านะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ยังยืนยันนะยังโอบล้อมแบบโอ้โหเข้มข้นอยู่นะฮะ